ช่วงนี้ลมแรงนะคะคุณผู้ชมดิฉันก็เลยต้องทำกังหันลมมาสร้างพลังงานเป็นพลังงานสะอาดแบบนี้ล่ะค่ะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างลามไปถึงภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง
รวมถึงภาคตะวันออกยังต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือน
ฉบับล่าสุดเช้านี้ตีห้าเป็นฉบับสุดท้ายจากสถานการณ์พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
สิ่งที่จะตามมาก็คือหนึ่งฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ระวังเรื่องสิ่งปลูกสร้างที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายด้วย
ส่วนสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคพื้นที่ไหนที่มีความชื้นสัมผัสสูงความหมายก็คือว่ามีอากาศชื้นในอากาศตากผ้าไม่ค่อยแห้งอะค่ะคุณผู้ชมโอกาสที่ไวรัสจะเติบโตได้ดีแต่ก็ต้องบอกว่าโอกาสที่ไวรัสเนี่ยจะตายก็มีเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวแดด
ความกดอากาศต่ำก็คืออากาศร้อนนั่นแหละปกคลุมอยู่บริเวณตอนกลาง
ค่อนไปทางตอนบนของประเทศแต่ว่ามันก็ยังมีมวลอากาศเย็นนะคะ
คือเป็นเส้นเนี่ยค่ะเส้นสีน้ำเงินนี่คือเส้นความกดอากาศแผลลงมาเสริมกัน
ก็เลยทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นขณะที่ภาคเหนือ
อีสานยังต้องเผชิญกับเรื่องของฝนฟ้าขนองมีลูกเห็บตกลมกระโชกแรงอยู่นะคะ
แต่ว่าลักษณะของการเกิดเนี่ยจะเบาลงจะลดลงแล้ววันนี้น่าจะน้อยลงไปเรื่อย
พรุ่งนี้วันที่เจ็ดเนี่ยเรียกว่าแทบจะฟ้าโปร่งโล่งสบายกันหลายๆพื้นที่แต่วันนี้หลายพื้นที่ยังต้องรับมือ
อย่างกรุงเทพมหานครช่วงหกโมงครึ่งนี้นะคะจากการตรวจสอบจากเรดาร์ของกรุงเทพมหานครเนี่ย
พบว่ามีฝนเกิดขึ้นบริเวณเขตน้องจอกและเดี๋ยวจะเคลื่อนไปทางเขตลาดกระบัง
รวมถึงฉะเชิงเทรากันด้วยส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยมีฝนลดลงนะคะ
เพราะว่าลมที่ปกคลุมบริเวณตอนใต้ของประเทศนั้นเบาลงด้วยเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน
เราต้องสตรองต้องเข้มแข็งดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมใช้ประโยชน์จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างเช่นพลังงานลมก็เป็นพลังงานสะอาด
ดิฉันก็เลยให้เจ้ากระต่ายน้อยเนี่ยช่วยปั่นกระแสไฟจากลมนั่นเองลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอาเลยจัดการ